เหตุการณ์นี้นะครับโหดเหลือเกิน
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี่แหละครับ
กลุ่มหนึ่งพยายามไล่รถกระบะคือวิ่งไล่รถกระบะ
ส่วนรถกระบะเนี่ยก็มีวัยรุ่นอยู่ท้ายรถแล้วก็มีคนขับรถกระบะเนี่ยขับ
ปรากฏว่ารถกระบะคันนั้นขับเดินหน้าขับถอยหลัง

จากนั้นทับร่างของวัยรุ่นคู่อริหนึ่งคนจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์นี้กันนะครับ
สองคนที่เฝ้นกันได้ดีเลยทุกคนที่ทั่วภาพยาบาล
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เราต้องเซ็นเซอร์ไว้นะฮะเพราะว่าคนที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยคือถูกรถกระบะคันนี้ทับหน้า
คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับช่วงจังหวะที่กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ข้างล่างถนนเนี่ยฮะบนถนนเนี่ยพยายามจะไล่รถกระบะคันนี้ ให้ขับเดินหน้าออกไป ค่ะ
เพราะว่ารถกระบะคันนี้ถอยแล้วก็มาทับร่างของกลุ่มวัยรุ่นของเขา แล้วก็ทับไปทับมาอยู่แบบนั้นแหละฮะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ร้อยตำรวจเอกนิสสันพัวพันศรีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
ภายในซอยเทศบาลห้าตำบลบางพระอำเภอเมืองตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแล้วฮะแต่เรื่องนี้มันมีตื้นลึกหนาบางมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากเสียงและทะเลาะวิวาทนะครับทีนี้ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญธรรมบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดรีบไปที่เกิดเหตุครับ
นั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ว่าไปทะเลาะวิวาสหรือว่ามีปากเสียง

แต่ก็ดื่มกันมาก็เมากันมาเหมือนกัน
แต่ทีนี้ครับหลังดื่มเสร็จ
ก็พากันมาต่อที่ร้านคาราโอเกะ
โดยที่นางสาวพินทองก็มาคาราโอเกะพร้อมกับแฟนนุ่มของเธอด้วย

เธอก็มีปากเสียงกับแฟนนุ่มบนรถ
เพราะเธอบอกว่าร้านนี้มันเป็นร้านหมอนวด
แล้วแฟนนุ่มของเธอก็จะลงไปเที่ยวหมอนวด
เธอก็เลยไม่ยอมเธอก็เลยทะเลาะกับแฟนนุ่ม

ฉันอยู่ทั้งคนตรงนี้แล้วก็ยื้อแย่งขวดเหล้าจากแฟนนุ่ม
จากนั้นตัวผู้หญิงคนนี้นะฮะคือนางสาวพินทองเนี่ย
ก็โยนขวดเหล้าออกจากรถเข้าใจไหมครับ
พอโยนขวดเหล้าออกจากรถจนขวดมันแตกเท่านั้นแหละ
แต่เธอบอกว่าไม่ได้เครื่องนะแค่โยนอยู่ข้างรถ
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันนี้ครับคันที่มีคอกสูงเนี่ย
ขับผ่านมาแล้วคิดว่าคนขับรถกระบะ
พร้อมพวกในรถกระบะคอกสูง คิดว่ากลุ่มพวกเธอนั้นหาเรื่อง
ด้วยการปลาขวดใส่ ก็เลยจอดรถ จอดรถมา
ทีนี้ครับเพื่อนในกลุ่มของเธอ
เพื่อนในกลุ่มของนางสาวพินทองก็ลงมาดูเหตุการณ์
ว่ารถกระบะคอกสูงจอดรถทำไม
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นในรถกระบะคอกสูงก็เริ่มลงมาแล้วฮะ
แล้วก็กลุ่มของเธอกลุ่มของนางสาวพินทอง
ก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มจะเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้ว
ปรากฏว่าคนตายมายืนอยู่ด้านหน้าของรถกระบะ
คู่อริพอดี คนขับรถกระบะคอกสูงซึ่งเป็นคู่อริ
ก็เลยขับรถชนผู้ชายคนนี้ ชนอย่างเดียวไม่พอ
พอชนแล้วเดินหน้าทับ
แล้วก็ถอยหลังมาทับอีกครั้งหนึ่ง
กลุ่มของนางสาวพินทองพยายามตะโกนฮะให้คนขับรถกระบะคันนั้นน่ะ
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเพราะทับคนอยู่
สุดท้ายมีคนตายจากเหตุการณ์นี้
อีกคนนึงก็คือนายบีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนผู้ตายเหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าในระหว่างที่ตะลุมบอลกันอยู่นั่นแหละครับ
นายนัทพลผู้ตายเดินไปหาคนขับรถกระบะคอกสูง
เพื่อสอบถามไปพูดคุยอะไรสักอย่าง
แต่ทีนี้นายบีก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไปพูดคุยอะไรกับคู่อริบ้าง
แต่จากนั้นนะครับปรากฏว่าคนขับรถกระบะคอกสูงคู่อริ
ก็ขับรถชนผู้ตายแล้วก็เดินหน้าถอยทับกันอยู่แบบนั้น

แล้วก็เพื่อนของผู้ตายบอกว่าตอนเห็นนะคุณ
คือเห็นว่าทับศีรษะแล้วในครั้งแรก
และพยายามตะโกนบอกให้เดินหน้าไปเดินหน้า
ไปปรากฏว่ารถคันนี้ถอยมาทับอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่ว่ารอบที่สองไม่รู้ว่าทับส่วนไหนนะฮะ
ล่าสุดตำรวจได้เร่งติดตามตัวคนขับรถกระบะคอกสูงคันนี้
ทพบใบไม้เจ็ดห้าสี่กรุงเทพมนคร
สภาพไฟท้ายข้างซ้ายแตก
แล้วก็ขับขี่มุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสมิงนะครับ
เบื้องต้นร้อยเวรสถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
ก็ต้องเรียกฝั่งของผู้ตายมาสอบปากคำกันก่อน
แล้วก็ตามล่ารถคันนี้ปรากฏว่าเจอ
เจอรถคันนี้จริงนะคุณนะ ค่ะ
ก็เนี่ยได้รับแจ้งนะบอกว่าเจอรถกระบะ

แล้วมาจอดทิ้งอยู่ในสวนผลไม้ของนายคำนวณ
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมดูสิไปตรวจสอบ

ในอำเภอก็คือนายพีรวัตรวังรัฐกุล

เนี่ยดูร่องรอยข้างหลังนี่เห็นไหมคะ

เออด้านท้ายเนี่ยนะคะป้ายทะเบียนหลุดไปเลย

เท่ากับรถกระบะคอกสูงคันหนึ่งแล้วนะ
แล้วก็รถกระบะของกลุ่มผู้ตายอีกคันหนึ่ง
รถกระบะคอกสูงถอยมาชนรถกระบะของกลุ่มผู้ตายก่อน
จากนั้นกลุ่มผู้ตายเขาก็ลงไปที่ถนน
แล้วก็ไปเอะอะโวยวายกันอยู่แล้วปรากฏว่ารถกระบะคอกสูงเนี่ย
ก็ไปชนผู้ตายแล้วก็ทับร่างผู้ตาย
ร่องรอยการชนทั้งหลายตำรวจก็ต้องตรวจสอบให้หมดนะฮะ
แล้วก็กำนันบอกนะบอกว่าคือตรวจสอบแล้ว
รถเนี่ยมันมาจากเป็นรถจากปฐุมธานี
ลักษณะเหมือนกับมารับซื้อทุเรียนไงแล้วก็มาจอดทิ้งไว้
เจ้าของสวนเขาไม่ได้รู้ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย
เพราะว่าไม่มีใครเฝ้าสวนทีนี้ก็ต้องไปตามหา
เจ้าของรถกระบะเนี่ยที่เป็นคนขับนะ
เป็นคนขับแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่เมื่อกี้เกาะรถกระบะคันนี้มาด้วยนะฮะ
ว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่บ้านของปู่ของผู้ตายนะครับ
ก็คือคุณปู่สุทนไซย้อยนะฮะ
นายสุทนก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าปกติหลานชายเป็นคนดีเป็นคนทำงาน

มีอาชีพวิ่งรถส่งผลไม้ตราดโคราช
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ดูแลล้งผลไม้
ให้กับเจ้าของลงรายหนึ่งในพื้นที่นครราชศรีมานะครับ
โดยผู้ตายก็เลิกลากับภรรยา
แล้วก็มีบุตรชายสามขวบที่อยู่กับญาติด้วย
ทีนี้ก็ถือว่าเสียเสาหลักไปหนึ่งคน
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามเรื่องนี้
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาให้ได้
ให้คลี่คลายคดีให้ได้ดีที่สุดนะฮะ ใช่ค่ะ

ตอนนี้นี่คือญาติก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ตามศาสนาที่วัดหนองบัวแล้วด้วยนะคะ
เจอรถคันก่อเหตุแล้วก็ต้องตามตัวคนขับ